คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาหวัดภาวะค่ะ
เพราะมีผู้ชายคนนึงนะปีนเข้ามาในบ้านคนอื่นเขา
แล้วเหมือนกับจะมาบิดมาเปิดประตู
พอเปิดไม่ได้ใช่ไหมเอาก็ไปอีกหลังนึง
ไปหลังอื่นแบบนี้น่ากลัวอยู่นะคะ
นั่นแหละค่ะเงาตะคุ่มตะคุ่มนี่ตรงนี้

พยายามจะเปิดประตูหลังบ้าน

เปิดไม่ออกใช่ไหมเดินไปไปไหนอะ

ปิดเห็นแบบนี้แล้วก็น่ากลัวนะคะผู้ชายคนนี้เข้าบ้านมานี่ดูจากกล้องวงจรปิดวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ชายคนนี้นี่ใส่แขนกุดนะเป็นเสื้อกีฬาเบอร์สิบแล้วก็ปีนเข้ามาบ้านอยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
แม่จะเปิดประตูหลังเปิดไม่ได้ก็เลยปีนรั้วแล้วก็ข้ามไปบ้านหลังอื่นค่ะ
เจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆบ้านหลังนี้ผู้สูงอายุก็อยู่กันตามลำพังสองคนน่ะ ส่วนตัวเจ้าของบ้านเขาก็อยู่กับแฟนอีกหลังนึง
อยู่ในอำเภอเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแล้วแม่โทรมาบอกแม่ก็โทรมาบอกแบบกลัวลูกมีคนร้ายเข้าบ้าน
ทีนี้พอลูกได้ได้ฟังแบบนี้แล้วก็เลยรีบโทรแจ้งความแล้วก็กลับไปดูที่บ้าน เจอคนร้ายนะ
ครับเจอคนร้ายแต่คนร้ายพูดจาไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วเหมือนพยายามจะยื้อประตู
จะเปิดเข้ามาในตัวบ้านให้ได้อะค่ะหลังจากนั้นข้างบ้านตะโกนมาปั๊บคนร้ายตกใจไง
ปีนประตูรั้วหน้าบ้านหนีไปเลย ไม่ใช่แค่หลังนี้หลังเดียวอย่างที่บอก
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ริมถนนเรียบแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะคะ
ห่างจากบ้านหลังนี้ประมาณสักห้าสิบเมตรอะก็เห็นนะว่าคนร้ายอะ
ปีนเข้ามาในบ้านแล้วบ้านหลังนั้นก็มีผู้สูงอายุอยู่เหมือนกัน
ทีนี้ต้องตะโกนให้คนแถวนั้นช่วยกันจับตัวคนร้ายเอาไว้นะคะ
อยู่ไหน พี่อย่าเพิ่งทำร้ายเขาเขาไม่ทำอะไรใครเลย
ไม่สงสาร ไม่ใช่มัดเลย
โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะผู้เสียหายนะ
สี่หลังตอนนี้เนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ท่ามะกาแล้ว
จะให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เขาคือใครรู้ไหม
เขาคือนายซอมินทูเป็นชาวเมียนมา
บอกตำรวจเลยนะตำรวจคุณตำรวจต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะ
นี่เราคุยกับหนึ่งในผู้เสียหายนะคะคุณแพรวอัญชลิตา
อายุยี่สิบเจ็ดปีเธอบอกว่าฝั่งตัวคนร้ายอะ
ปีนข้ามกำแพงบ้านมาแล้วถามว่าเอาปีนเข้ามาได้ยังไง
จริงมันเหมือนกับว่าจุดตรงนั้นน่ะ
กำแพงมันซุดมันซุดเพราะว่าฝนไงแล้วดินมันอ่อนใช่ไหม
กำแพงมันก็ซุดตัวแล้วคนร้ายก็ใช้จังหวะตรงนี้
ใช้จุดตรงนี้นั่นแหละที่ปีนข้ามเข้ามา
อยากให้ตำรวจออกไปตรวจแบบถี่ขึ้น
จะได้ดูเรื่องของความปลอดภัยเขาบอกว่าอยากให้มีตู้แดงอยู่แถวหน้าบ้านด้วยนะคะครับ